อกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวให้ได้ดูกัน
เขาบอกว่าเทรนด์ใหม่ของคนรักโลก

ปัจจุบันนี้นะคุณผู้ชมเวลาคุณเดินไปจ่ายตลาด
ไปซื้อกับโค้งกับข้าวเนี่ยนะบางคนเนี่ยก็เอาถุงผ้าไป
จะได้เป็นการลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกถูกไหม
แต่ว่าเวลาเอาถุงผ้าไปเนี่ยถุงกับข้าวก็ยังต้องเป็นถุงพลาสติกอยู่
บางทีเราก็เลยอยากจะนำเสนอเทรนด์ใหม่ให้คุณผู้ชม
ที่รักโลกใส่ใจในโลกของเราแบบนี้นะคะ
ไปดูเทรนด์ใหม่ของการห่อข้าว
ว่าเขาจะห่อด้วยวัสดุจากธรรมชาติอะไรบ้างไปดูค่ะ

อะไรครับน้องใบตองมันเขียวอย่างนี้

เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
เทรนด์ใหม่ที่บอกเนี่ยก็คือใบไม้ต่างนี่แหละ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ
สำหรับการใช้ใบตองหรือวัสดุจากธรรมชาติบางชนิด
มาทำเป็นภาชนะใส่อาหาร
แต่ว่าเนี่ยค่ะเขาเอามาจัดให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น
ด้วยการทำเป็นกระทงบ้างล่ะ

คือมันก็เลยดูเหมือนแบบว่าสวยถูกใจแล้วก็ดูมีมูลค่าขึ้นมา
คุณดูสิเป็นตะกร้าก็มีเหมือนกันเก๋ไก่มากนะคะ

จริงถ้าเกิดว่าจะไปจ่ายตลาดนี่ก็ถือตะก้าที่เป็นแบบว่าจักษานแบบนี้

หรือว่าใบตองสวยอย่างดิฉันเนี่ย
ใช้ใบตองที่เป็นธรรมชาติจริง สวยแบบที่ดิฉันนำเสนอแบบนี้ค่ะมาห่อข้าวแล้วก็ลองผูกเนี่ย
ผูกด้วยเชือกแบบนี้เชือกกล้วยริบบิ้นหรืออะไรก็ได้ค่ะ
มันก็จะเป็นการประหยัดแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้อีกวิธีหนึ่งคุณดูสิเห็นแบบนี้นะสวยไหมล่ะ
ต้องฝากไปยังพ่อค้าแม่ค้าด้วย
พวกผลิตภัณฑ์พวกนี้พอลองเอาไปใช้ดูไปลองห่อดูแล้วขายกับคุณลูกค้า
ผมว่าเขาน่าจะสนใจอยากจะซื้อมากขึ้นนะ
อย่างที่บอกแหละคุณมันดูเหมือนเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารได้นะ
และเป็นวัสดุที่หาได้ตามธรรมชาติ
สังเกตดีคือหลายล้านแล้วนะคุณตอนนี้เขาก็หันมาใส่ใจแบบนี้
ก็คืออย่างกล้วยทอดหรืออะไรแบบนี้ก็ใส่ในกระทงใบตองซะ
ตามตลาดง่ายด้วยค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะมากช่วงนี้นะคะ
มีให้เลือกหลากหลายวิธีทั้งพับทั้งห่อทั้งผูกทั้งเขาเรียกอะไรสารกันขัดกันอะไรแบบนี้
หลากหลายวิธีมากคือมันไม่ได้มีแต่ใบตองอย่างเดียวที่ใช้ได้นะคุณ
มีใบลานก็ได้ คุณเคยเห็นไอ้นี่ไหมที่ใส่น้ำกินอะก็สารเขาเรียกหมาตักน้ำใช่ไหม อืมครับ ใช่
ทางมะพร้าวก็เอามาสารได้ใบบัวก็ห่อข้าวได้คือปลอดภัยอะแล้วไม่ทำลายโลกเราด้วยนะคะ
ครับ การห่อข้าวแบบนี้มันก็ไม่ใช่วิธีการใหม่ถูกไหมเอาพูดกันตรงๆ เพราะ ว่าหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าสมัยก่อนที่มันไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกน่ะเขาก็ห่อข้าวกันแบบนี้ด้วยวิธีนี้เนี่ยแหละค่ะ เหมือนเราเคยดูละครจากจักรวงศ์ๆไหม แต่พระธิดา มีมา นานแล้วครับ
เด็ดเข้าป่าปลอมตัวเป็นผู้ชาย จะต้อง ห่อข้าวไป ก็ต้องห่อ ใบตอง เอาเป็นว่านะไม่ต้องนึกถึงตอนนั้นนึกถึงตอนเด็กๆดีกว่าผมจำได้สมัย เด็กๆเนี่ยผมซื้อข้าวเหนียวหน้าโรงเรียน เอาเหรอ ค่ะ
ที่แบบว่าเขาจะมีใส่หมูทอดใส่ลาบแต่เขาห่อด้วยใบ

ไหมพอเวลาคุณเอามากินเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้สึกได้เลยคือกลิ่น
กลิ่นของตัวใบไม้ใบตองใบบัวก็ตาม

ถ้าใบตองที่เป็นธรรมชาติหอม
แต่ใบตองที่อยู่ข้างผมเนี่ยก็

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเล่าไปใช้วัสดุธรรมชาติพวกนี้มันได้กลิ่น

แต่ละชนิดก็มีกลิ่นต่างกันใบตองก็หอมอีกแบบนึง
ใบมะพร้าวเขาก็หอมใบตาลก็หอม
อย่างบ้านดิฉันนี่นะคะเขาใช้ใบชาติอะค่ะ
ที่เอามาห่อข้าวเหนียวมันก็จะมีกลิ่นหอมแปลกค่ะ
มันก็คือกลิ่นธรรมชาติของมันและที่สำคัญคือมันเวลาทิ้งเนี่ยมันก็ย่อยสลายถูกต้องคือจริง
มันมีอีกหลายใบนะคุณผู้ชมที่เป็นใบไม้ลักษณะที่มีความเหนียว
ความแข็งแรงแล้วก็สามารถห่ออาหารใช้ได้จริง
อันนี้ต้องฝากไปถึงผู้ประกอบการเลยแล้วกันนะ
คือชาวบ้านประชาชนอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถช่วยอะไรได้มาก
แต่ว่าก็แนะนำเล็กน้อยถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องห่อข้าวไปไหนมาไหน
แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะใช้ถุงพลาสติกเอาลองดูคุณผู้ชม
เพราะว่าใบตองคือต้นกล้วยมันเยอะมากแล้วมันก็ขึ้นง่าย

ถ้าเกิดว่ากล้วยประหลาดออกแล้วเรานับนับแล้วเนี่ย
เรายังไม่ได้ใช้ใบเราก็ตัดใบ

ห่อข้าวได้อะหรือหรือปลีกล้วยอย่างนี้
ที่มันแทงออกมากลางต้น แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็มาเช็ดเช็ด
ปล่อยให้มันขึ้นอยู่ที่ต้นนั่นแหละตีกล้วยค่ะ
ใบตองผมจะบอกให้คุณเขาให้เล่าเรื่องประโยชน์ของใบมงใบไม้
คุณมาบอกกล้วยประลงกล้วยประหลาดผิดประเด็นอีกแล้ว
ไปนั่งคิดถึงเรื่องอื่นเดี๋ยวก็เอาปงเอาแป้งไปโรยไปทงไปถูกัน
เผื่อคุณผู้ชมจะได้นึกออก
ผมสรุปเลยแล้วกัน ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน
ผมสรุปแล้วว่าเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติมันดี
ที่เราต้องมาพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม

ที่สำคัญคือช่วงนี้สภาพอากาศโลกมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนเยอะจริงบางทีเราไม่ทันรู้ตัว
นะเรื่องของอากาศหนาวบางทีมาหนาวแบบกระปิดกระปอยแล้วช่วงนี้รู้
ความร้อนเริ่มมาแล้ว เริ่มจะไม่ค่อยหนาวแล้ว คุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักโลกการ ใช่ ค่ะ
ดูแลใส่ใจพวกนี้คนละไม้คนละมือช่วยกันทำ เดี๋ยวจะยิ่งหนาวมากขึ้นนะ

กลางสัปดาห์มันจะหนาวเลย
หนาวมากเนี่ยดิฉันพยากรอากาศล่วงหน้า

ห่อใบตองทีค่ะตอนนี้
เริ่มแบบวิวไงไม่รู้ค่ะ